ส่วนกรณีของน้องมดนะคะอาสาสมัครกู้ภัยที่นครราชศรีมาค่ะ
ประสบอุบัติเหตุขณะที่กำลังจะเดินทาง
ไปช่วยอุบัติเหตุนะเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนขึ้นมา

ซึ่งทีมอาสากู้ภัยเปิดไซเรนและไฟสัญญาณฉุกเฉิน
พร้อมกันประมาณสามสิบคันเพื่อร่วมส่งดวงวิญญาณนะคะ
บรรยากาศที่วัดใหม่อินทรารามอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา

ก็คือมีพิธีชาปนกิจศพนางสาวมาริสาวิไลกรวดหรือว่าน้องมด
อายุ ยี่สิบสอง ปี เป็นอาสาสมัครกู้ภัยฮุกสามหนึ่ง นครราชสีมา
ที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุซ้ำซ้อนนะคะ
หลังจากที่รถตู้หน่วยกู้ภัยไปชนกับรถหกล้อ
ขณะที่จะเดินทางไปช่วยเหลือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
เหตุการณ์รถทัวร์พลิกคว่ำในอำเภอปักทงชัย
เมื่อวานนี้ญาติพี่น้องพร้อมด้วยทีมอาสากู้ภัย
มูลนิธิพุทธธรรมสามสิบเอ็ดหรือว่าฮุกสามสิบเอ็ด
และมูลนิธิหลักเสียงเสียงตึ้งสว่างเมตตาธรรมสถาน

มาร่วมพิธีกันจำนวนมากนะคะ สองพัน คนเลยนะคะ

ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมาเดินทางมาเป็นประธานค่ะ
ขณะที่นายประวิทย์อัศวินชัยประธานมูลนิธิพุทธธรรมสาม
หรือว่าฮุกสามหนึ่งพร้อมคณะกรรมการมูลนิธิ
มอบเงินช่วยเหลือครอบครัวนะคะหนึ่งแสนบาท
ก่อนที่ผู้ว่าจะขึ้นทอดผ้าบังสุกุลและวางดอกไม้จันทร์
จากนั้นค่ะกลุ่มพี่น้องญาติประชาชนและเพื่อนกู้ภัย
ขึ้นวางดอกไม้จันทร์ซึ่งระหว่างนั้น
รถของทีมอาสากู้ภัยซึ่งจอดในบริเวณวัดประมาณสามสิบคันค่ะ
เปิดไฟสัญญาณฉุกเฉินและเปิดเสียงไซเรนดังประมาณเก้านาที
เพื่อร่วมส่งดวงวิญญาณของนางสาวมาริสา
ก่อนหน้านี้นะคะนางสาวมาริสาอาศัยอยู่ที่เยอรมนี
ตั้งแต่อายุสิบขวบชอบช่วยเหลือด้านงานสังคม
ตั้งใจว่าหากเรียนจบอยากจะเป็นพยาบาล
ทีนี้ช่วงเวลาที่ผ่านมาเดือนประมาณมีนาคมกลับมาเยี่ยมญาติ
ที่นครราชศรีมาก็มาพักอยู่กับคุณย่าในช่วงสงกรานนะคะ
ได้สมัครเป็นอาสาสมัครทดลองงานกู้ภัยฮุกสาม

โดยมีกำหนดจะกลับไปเรียนต่อที่เยอรมนีแล้วนะ

เมื่อวันที่ สามสิบ เมษายนที่ผ่านมาค่ะ
คือน้องจริงน้องอนาคตอีกไกลมากทีเดียว ใช่ค่ะ
น้องได้รับฉายานางฟ้ากู้ภัยนะคะ ใช่ครับ